เพราะว่าตอนนี้ศิลปินชาวเยอรมันนะครับได้สร้างตุ๊กตาเหมือน
ไปดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง

ของเจ้าชายจอร์จพระโอรสของเจ้าชายวิลเลี่ยมและเจ้าหญิงเคสแห่งอังกฤษ
โดยเสื้อสเวตเตอร์สีน้ำเงินก็ถูกถักขึ้นด้วยมือ
เส้นผมของตุ๊กตาก็ใช้เส้นผมคนจริง
รองเท้าก็ถูกสั่งผลิตเป็นพิเศษโดยตรงจากโรงงาน
รูปลักษณ์และความพิธีพิธานในการสร้างประกอบกับมีจำนวนที่จำกัด
ตุ๊กตาเจ้าชายจอร์ดนี้ถูกนำวางจำหน่ายในราคาสูงถึงเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ
ผู้ที่สร้างคือฮิเดกาศนะครับบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้
คือเธอต้องสร้างตุ๊กตาเสมือนจริงโดยใช้รายละเอียดจากภาพถ่ายในนิตยสารเท่านั้น
เพราะว่าที่ผ่านมาเราสร้างตุ๊กตาเสมือนจริงจากคนที่มายืนเป็นแบบให้ตรงหน้าเลย
แต่คราวนี้ต้องดูสัดส่วนอะไรจากแค่ภาพถ่ายเท่านั้นนะครับ
หลายคนยอมรับว่าตุ๊กตาตัวนี้ที่ทำออกมาได้เหมือนกับเจ้าชายจอร์จพระองค์จริงมาก
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าการทำตุ๊กตาที่เหมือนคนจริงมากเกินไปก็ทำให้ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้เจ้าชายจอร์จก็เจริญพระชันษาสองปีกับอีกหกเดือนแล้วนะครับน่ารักมากนะครับ